คุณผู้ชมคะอยากให้ดูข่าวนี้หน่อยอันนี้มันก็เตือนได้หลาย ๆ อย่างเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องประตูรั้วหน้าบ้าน
เกี่ยวกับเรื่องช่างที่มาทำเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวจะให้ดูเหตุการณ์ก่อนค่ะจริงๆบ้านนี้เขามีลูกเล็กอยู่ด้วย
จังหวะที่คุณพ่อกำลังจะเลื่อนปิดประตูมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมตอนที่กำลังเลื่อนประตูอะเนี่ยเนี่ยจริงมีลูกอยู่ด้วยนะนั่นน่ะ
ลูกอยู่ตรงประตูเล็กเล็กอะเห็นไหมคะ แล้วเนี่ยอยู่ดีดีมัน ใช่ฮะเออ
พังลงมาแบบนี้ล้มลงมาแบบนี้ ยังโชคดีนะที่ลูกน้อยไม่ได้อยู่ตรงประตูใหญ่นะ
ใช่ เห็นไหมขณะคุณพ่อเนี่ยยังรับน้ำหนักแทบไม่ไหวเลยอะ
ใช่แล้วนี่แม่มาช่วยนะพอแม่มาช่วยยกแม่ก็ยกไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
มันหนักอะประตูรั้วเหล็กแบบนี้สุดท้ายแม่ก็เลยต้องตั้งแบบนั้น
แต่คุณสืบสกุลสังเกตดูนะนับช่องที่ประตูดูนะ
มันเป็นเหมือนกับเป็นบานบานเป็นชิ้นอะนะ หกบาน
มีหกชิ้นตรงถูกไหมแต่ลองเอามาเรียงดูสิมันต้องมีมากกว่านี้อืม
คือหกชิ้นนั่นน่ะมันเล็กกว่าพื้นที่ว่างพื้นที่ประตูช่องประตูอะค่ะ
มันไม่ครบมันก็เลยหลุดล็อกมาจากอีกฝั่งนึง
จริงมันต้องมีแปดชิ้นคุณแล้วถามว่าอ้าวอีกสองชิ้นมันหายไปไหนอะ
ยังทำไม่เสร็จค่ะ พูดจริงยังทำไม่เสร็จ
นี่คือที่เขาโพสต์นะเขาเขียนในในแคปชั่นอะ
คุณพ่อไปถามผู้รับเหมาผู้รับเหมาบอกว่าช่างยังทำไม่เสร็จ
เฮ้ยช่างยังทำไม่เสร็จแล้วไว้งั้นได้ไงอะ
ไม่เสร็จแล้วปล่อยของได้ไงฮะ นี่ไงคือคุณทำไม่เสร็จ
คุณต้องแจ้งเจ้าของบ้านแต่กลายเป็นว่าคุณไปเลยอะค่ะ
แล้วพอมันร่วงมาแบบนี้โอ้ยเกือบไปแล้ว
เกือบจะทับเด็กแล้วนะคะนักข่าวของเรานะ
วันนี้ไปที่บ้านหลังนี้เลยค่ะอยู่ที่ซอยพัฒนา
ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองที่อุดรนะนะคะไปเจอเจ้าของบ้าน
คุณนัทธพงศ์แก้วศรีศุกร์ ไปคุยกับคุณนัทพงศ์เลย
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าวันนั้นน่ะคุณณัฐพงศ์ก็เป็นคนนี่นี่นี่
เลื่อนประตูนี่ขนาดเลื่อนประตูอีกทีนึงให้นักข่าวดูนะ
นักข่าวก็ภาวะคุณนัทพงศ์ก็ภาวะ มันสุดไหมมันสุดไหม
อันนี้เขาแก้ไขแล้วคุณ เออ ใช่ค่ะ เหรอฮะ แต่ยังไม่ไว้ใจ
ทีนี้ถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่า
บ้านผมเนี่ยนะ บ้านสวยเลยคุณผู้ชม
ถ่ายภาพแล้วก็รับปักเสื้อภรรยาผมที่เห็นในคลิปน่ะ
เขาก็รับราชการครูผู้รับเหมาเขามา ทำบ้านนี้ให้ ไม่ล้ม ถูกใจ

แถมรั้วแถมประตูหน้าบ้าน ใช่ คุณณัฐพงษ์เนี่ยออกแบบเลยนะ นี่คือของแถม
ให้เป็นประตูรั้วแบบเลื่อนต่อกันแล้วให้มันโค้งไปตามแนวรั้ว
เป็นแปดบานแปดชิ้นแบบนี้ค่ะ
ทีนี้วันนั้นน่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะช่างเขาก็มาติดตั้งไอ้ตรงประตูรั้วเนี่ยแหละ
โดยที่ตัวคุณนัทพงศ์เองเขาก็ไม่รู้ไงว่ายังสร้างไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จช่างไม่ได้บอก
พอช่างกลับไปปั๊บภรรยาก็ออกไปเล่นหน้าบ้านกับลูก
ลูกสามขวบก็ไปเนี่ยเหมือนกับขี่รถปั่นจักรยานอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
พอดึงประตูรั้วปิดเท่านั้นแหละมันล็อกกันมาแค่หกบานอะ
แต่อีกสองบานสลักบูธที่มันล็อกมันหลุดค่ะ
นี่แหละคือเหตุผลมันก็เลยทำให้หกบานที่เลื่อนมาล้มลงมาแบบนี้
บานมันมาไม่ครบครับเราก็ไม่ได้ดูข้างหลังไง
เพราะว่าช่างก็ ก็ เลื่อนไหมเราเราก็คิดว่าเออมันน่าจะใช้งานอะไร
ว่าเขาประกอบเป็นชุดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เราเลยเลยเลื่อนมา ทีนี้ครับมันยังไม่ถึง ยังไม่ถึงเสารับเลย
ก็ล้มลงตามคลิปมันก็คือเหมือนบานมันหลุดออกจากสลักครับ
ไปสองบานก็เลยทำให้ ระยะมันหลุดออกจากตัวประคองมันก็เลยล้มลง
คือตอนส่งงานมันมีแปดบานแล้วล่ะ
แต่ว่ามันยังทำไม่เสร็จยังสลักกันไม่ดียังล็อกกันไม่ดี
ใช่ก็เลยนี่แหละกลายเป็นปัญหาแบบนี้
ถามว่าแจ้งช่างยังแจ้งแล้วค่ะช่างมาซ่อม
ก็เอาแผ่นเหล็กออกเชื่อมนะระหว่างประตูทั้งแปดบานเลย
ป้องกันสลักบูธหลุดแต่ทีนี้ตอนจะปิดจะเปิด
คุณนัทพงศ์บอกว่าไงรู้ไหมผมหลอนผมบอกเลยผมหลอน
เวลาที่ผมจะเปิดจะปิดทีผมก็ต้องกลัว
ต้องบอกลูกบอกเมียเลยไปอยู่ห่างประตูก่อน

ฝากเตือนด้วยนะคะเผื่อเป็นอุทาหรณ์
ใครกำลังจะแบบทำบ้านทำเป็นประตูลักษณะนี้
ต้องคุยกับช่างให้ดีด้วยนะคะ